มี สอง นักเตะที่ถือว่าเป็น สอง เสือเฒ่าแห่งวงการที่ยังโลดแล่นในลีก

ไปทำศึกฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศโคลอมเบียด้วย
ส่วนจะเป็นใครนะครับติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ฟุตซอลคือเกมที่มีความเร็วและใช้พละกำลังในการเล่นสูง
ตัดสินแพ้ชนะกันในเสี้ยววินาที
ผู้เล่นต้องงัดเอาความสามารถทุกอย่างที่ตัวเองมีเพื่อชัยชนะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใด ประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทีมแก้ไขสถานการณ์
และเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งไปได้
วันนี้เราจะพามารู้จักกับสองเสือเท่าโต๊ะเล็ก
ที่มีประสบการณ์สูงและลดแล่นในวงการฟุตซอลมาอย่างยาวนาน
จนทำให้มีชื่อหวนกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
และได้ไปลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย
เสือเฒ่าโต๊ะเล็กอะครับก็

เพราะว่ากว่าจะผ่านถึงตอนนี้ได้ก็น่าจะหลายปีครับ
ด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยการเล่นที่เราเล่นกับ ฟุตซอลมายาวนานครับ
ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเสือเท่าโตเล็กก็ได้
เริ่มเล่นฟุตซอลเป็นครั้งแรกก็คือฟุตซอลรายการพิเศษของของเด็กมัธยมปลายครับ
ตั้งแต่มัธยมครับตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมที่ ย่านดินแดงครับ
สโมสรแรกเป็นสโมสรชลบุรีครับ
แต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บมารักษาตัวกับทีมชลบุรี
ก่อนที่ผมจะมาย้ายมาที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยในปีนี้ครับ
ผมเล่นตั้งแต่ชลบุรีตั้งแต่ปีแรกๆเลยครับ

มีหลายครั้งที่ผมคิดว่าผมจะไม่เอาแล้วนะครับ
ช่วงที่ผมเจ็บเนี่ยก็จะมีพี่ป๋อมคุณอดิศักดิ์ครับแล้วก็มีปูปิ๊ด
ก็เดินมาคุยกับผมแล้วว่าเขาเชื่อมั่นว่าผมจะกลับมาเล่นได้
ขอให้ผมเชื่อมั่นตัวเองว่าผมจะกลับมาได้
เลิศชายมีความคิดที่เป็นคนที่คิดบวก
สิ่งสำคัญเลยที่ที่เขาไปได้ระดับนี้
ก็คือความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยนะครับ
แล้วก็มีการ ยอมรับในตัวโค้ชทุกคนที่เขาไปร่วมทีม
โดนออกไปจากทีมชาติประมาณห้าปีครับ

เป็น อะไรที่ทรมานมากนะครับสำหรับนักฟุตซอล
จริงแล้วได้กลับมาผมดีใจมากครับ
ณัฐพลสุทธิโรจน์ยังยังยืนหยัดได้ในกีฬาฟุตซอล
คือเขามีวินัยในตัวเองค่อนข้างสูง
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักกีฬาครับ

ก็ให้แบบอยากให้รักกีฬาชนิดนี้ก่อน
แล้วก็มีความเป็น นักกีฬาอาชีพ
ถึงเราจะไม่เก่งแต่เรามีความขยัน

แล้วเราก็น่าจะเล่นฟุตซอลได้ครับ

ด้วยประสบการณ์ที่ทั้งคู่สั่งสมมาอย่างยาวนาน

และสองตุลาคมนี้